เพราะว่าพระเอกหนุ่มของเรานะคะน็อตวรลิศค่ะ
คบหาดูใจกับแฟนสาวมาได้ประมาณสองปี
ล่าสุดเตรียมจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาดูสิ

คือจริงโปรไฟล์ก็ไม่ได้ต่างกันมาก

คือเขาก็เป็นแอร์ฮอสเตจแล้วก็เป็นสาวเหนือด้วยเนี่ย

เอ้าพร้อมสละโสดแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มน็อตวรริสค่ะ

แจนนพลักษ์แฟนสาวนอกวงการ

โดยหนุ่มน็อตเนี่ยบอกถึงเรื่องงามยามดี
ว่าจะมีขึ้นในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้

เขาคบกันมาพักนึงแล้วคุณ

ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของฝ่ายหญิงนี่แหละ
แล้วงานก็จะจัดแบบเรียบง่ายเป็นกันเอง
โดยนักแสดงหนุ่มรับว่าเจอคนที่ใช่

คือตอนแรกอย่างที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้บอกใครอะเนอะสิบสี่ สิบสี่
วันเดียววันเดียววันเดียวครับจัดที่เชียงใหม่ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกใครเท่านั้นเอง
อยากให้เป็นงานเงียบที่มีเฉพาะคนในครอบครัว

ถึงจุดที่เราเจอคนที่ใช่มากกว่าครับ
เรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิต
ถ้ารู้จักจริงๆต้องต้องมี ห้าหก ปี

อย่าเอาตัวเงินหรือตัววัตถุมาเป็นเครื่องวัดความรักสิ

ตัวนั้นแค่มีแค่เป็นพิธีอย่างเดียว
เอาความรู้สึกว่าดีกว่านะจ๊ะ
จากนี้หนุ่มน็อตนะคะยังเผยถึงประเด็นดราม่า
จากกรณีที่หลายคนมองว่าเจ้าตัวเนี่ยพูดถึงจอยริลานีในรายการหนึ่ง
คือจอยเนี่ยเป็นแฟนเก่าของหนุ่มน็อตวรลิศนะคะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ปฏิเสธว่าไม่ได้พูดถึงอดีตหวานใจเลย
แต่ก็ย้ำนะว่าขอเลือกที่จะไม่ร่วมงานด้วยกันดีกว่า
ไม่ได้พูดว่าใครนี่เออมันก็พูดเพื่อความสนุกสนานของรายการด้วย
มันไม่ใช่ว่าเราเรื่องส่วนตัวมาพูดกลายเป็นโจมตีคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ร่วมดีกว่า ไม่ดีกว่า
คือต้องบอกว่าเขาก็คบกันมาได้สักพักนึงแล้วแหละนะคะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นของคุณจอยริลานีเนี่ยมันก็นานมาแล้ว
หนุ่มน็อตเขาบอกแบบนี้นะคะว่าที่ประทับใจฝ่ายหญิงคุณแจนเนี่ย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแทบจะไม่ต้องพยายาม
ก็คือเจอคนที่ใช่ในเวลาที่มันถูกต้องอะเนาะ
แต่เข้าใจในเรื่องของคุณจอยนะเพราะตอนเขาคบกัน
ตอนที่เลิกรากันไปเนี่ยตอนนั้นคุณน็อตค่อนข้างเฮิร์ตอาการหนักเลยทีเดียว
ตอนนี้เจอคนที่ดีแล้วก็ถูกใจถูกใจพร้อมกันหมดแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีขอให้เจอรักดีแบบนี้ตลอดไป